จะขี้เกียจอยากจะให้ฝนตกตลอดเวลาก็ตาม ลมมรสุมฝนประจำฤดูเขายังคงทำงานอย่างต่อเนื่องพัดไปทิศนี้นะพัดไปทางนี้นะคะทำงานอย่างต่อเนื่องทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนหนักเบาแตกต่างกันไปแต่ช่วงนี้ไม่ได้หนักมากนะคะ อ๋อฝนเหรอเช้าจนถึงบ่ายเห็นไหมไม่มีเมฆเลยค่ะ
เช้าถึงบ่ายเนี่ยแทบจะไม่ปรากฏเป็นฝนเลย

แต่ฝนจะเกิดขึ้นจริงช่วงบ่าย

ช่วงคนเลิกงานช่วงเด็กนักเรียนกลับบ้าน
และปริมณฑลภาคใต้ตอนล่าง

มีฝนลงมาแล้วเตรียมรับมือกันหน่อยนะคะอาจจะ

หรือว่ารถติดค่ะ

หน่อยสิฝนเบาลงฝนเบาลงคลื่น
ก็ไม่ค่อยจะเบาลงเท่าไหร่เลยนะคะดูสิคะ

และอ่าวไทยตอนบนตรงตรงตรงตรงนู้นค่ะ
จุดไหนที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรนะคะ
ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ไปเที่ยวแล้ว

งั้นก็นั่งชิวอยู่ริมทะเลก็พอนะคะ
อุณหภูมิวันนี้จุดที่ไม่มีฝน

ก็คือกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแล้วก็ภาคกลางตอนล่างเนี่ย
ร้อนอบอ้าวเหมือนกันนะสีแดงเข้มเลยนะคะ
อุณหภูมิ สามสิบห้า องศาเซลเซียส
เป็นต้นไปส่วนพื้นที่อื่นที่มีฝน

เหมาะกับการนอนขอนอนก่อนแล้วกันนะ

เพราะว่าแม่น้ำโขงค่ะช่วงนี้น้ำสูงจริง